สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
คือหัวมายังไงผมก็พูดอย่างนั้น จริง ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
เออเอาวันนี้วันศุกร์นะครับ ทำไมต้องถอนหายใจก่อน
เป็นยังไงบ้างครับกลับมาแล้วเหรอ กลับมาอะไรแกแหละไปไหนมา
ฉันได้อยู่ทุกอาทิตย์ฉันได้อยู่ตลอดทั้งอาทิตย์เลย
ใช่ผมมาผมไม่เห็นเจอพี่เลย อย่านะ
วันจันทร์เธอก็ไม่มาฉันก็มา วันอังคารฉันมาเธอก็ไม่มาวันอังคารอะ
ก็มันไม่ใช่คิวผม วันพุธ
วันจันทร์คิวเธอเธอไม่มา
ผมติดงาน อ่านี่ไง เห็นไหมล่ะก็ไม่เจอเอง นี่ไง

อวยพรว่าอะไรคะ บอกว่าอย่าไปอย่าไปนั่งใกล้เตามาก เลว
เดี๋ยวซิลิโคนละลาย ทุเลศ

ก็เห็นเขานั่งอยู่หน้าเตาไอ้ปิ้งย่าง

คืนนี้ แล้วยังมีนัดอีกสองนัดคืนนี้โอ้ตาย
พี่คะพี่ได้เวียนไปถึงรอบหน้าแล้วค่ะ
เยอะมากเลยอะเยอะมาก
คนรักพี่เยอะ นะมีเธอคนเดียวไม่รักฉัน เออดูสิหนุ่ม
โอ้ยคนรักเป็นหมื่นนะ ล้าน แล้วคนเกลียดอะ เห็นไหมนึกแล้วเชียว มันชงมาพี่หนูไม่ได้ตั้งใจพี่
แบบว่าแบบว่าไอ้เนี่ยตับนี่มันต้องเล่นอย่างนี้พี่
ขอโทษด้วย รู้ตัวไหม เออก็เนี่ยไม่เล่นก็ไม่ได้ไม่ผิดจรรยาบรรณ
ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับกรณีของเจ้าสัวเปรมชัย
ก็หลังจากที่ลุ้นฟังคำสั่งขอประกันตัวนะครับ
ล่าสุดก็ได้รับการประกันตัวแล้ว
โดยสารนั้นให้ประกันตัวเนี่ยนะครับหนึ่งล้านบาท
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ได้มีการคุมตัวนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
พร้อมกับพวกอีกสองคนนะครับก็คือนายยงโดดเคลือซึ่งเป็นคนขับรถ
รวมถึงนายธานีทุมมาศนะครับเป็นนายพรานซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่ง สองและสี่
ในฐานความผิดร่วมกันลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อต่อสู้ในชั้นฎีกาหรือไม่ ค่ะ ล่าสุดนะครับนายวิทูลแย้ม
พลายนะครับเป็นทนายความของคุณเปรมชัยเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าศาลฎีกานั้นได้มีคำสั่งให้ประกันตัว
นายเปรมชัยนายยงและนายธานีซึ่งเป็นจำเลยทั้งสามนะครับ
ในคดีล่าเสือดำแล้วจริงๆเป็นเป็นสถานฎีกาหรือไม่ใช่ศาลอุทธรณ์เหรอ
อุทธรณ์ก่อนนะ นี่แหละ อันนี้อันนี้ประกัน อีกก่อน อุทธรณ์อุทธรณ์ใช่ไหมเออใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นอุทธรณ์ซึ่งแต่เดิมคดีนี้นะฮะ
จำเลยได้ยื่นขอประกันตัวเป็นหลักทรัพย์คนละประมาณ สี่แสนบาท
หลังจากที่สารอุทธรณ์นั้นมีคำสั่งพิพากษา
ได้เพิ่มหลักทรัพย์อีก สองแสน บาทเป็น หกแสน บาท
เพื่อขอประกันตัวต่อสู้ในชั้นศาลดีกานะครับ
โดยสารดีกานะครับพิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
ได้ตีราคาประกันคนละหนึ่งล้านบาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขนะครับ
ให้ติดกำไรข้อเท้า อี เอ็ม และห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
สำหรับขั้นตอนจากนี้นะครับสารจะมีหมายปล่อยนะฮะ
นายเปรมชัยกับพวกเนี่ยไปยังเรือนจำอำเภอทองผาภูมิ
รวมถึงจำเลยทั้งหมดนะฮะจะถูกคุมตัวไปปล่อยที่เรือนจำ
ตามขั้นตอนต่อไปนะครับคุณผู้ชม

ใช่ไหมว่าจำคุก แล้วก็ดูว่าดีกาจะจะยอมให้แบบว่า
จริงเขาประกันไม่ทันวันที่

ไม่ทันเพราะว่าทนายส่งให้เยอะไปหน่อยสารอ่านไม่ทัน

ก็เลยต้องอยู่ในเรือนจำหนึ่งคืน

เจ้าสัวก็ไม่ได้ตอบอะไรก็ยิ้มแล้วก็เดินเข้าไป

จะยิ้มจะไม่ แต่ถ้าผมไม่เจ้าสัวผมจะบอกบอกนักข่าวไง

เข้าไปอยู่ไหมล่ะจะได้รู้ว่านอนหลับไหม

แล้วก็ส่งไปที่ ตำรวจ ค่ะ ก็ จะรู้เลยทันทีว่า เธอ
ไปไหน ไม่ได้ ก็ส่งที่สอนอไหน เอาที่กรมควบคุมเลยเป็นของของศาลเลยของกระทรวงยุติธรรม ไม่ใช่ของ หนีไม่ได้

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ก็เป็นกันหลายคนแล้วนั่นก็คือแพ้อากาศ
โดยที่เราไม่ค่อยรู้ตัวก็ต้องมาเตือนกันอีกครั้งค่ะ
คุณประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็บอกว่าจากการติดตามการตรวจสอบคุณภาพอากาศในพื้นที่กอทมนะคะ
นี่ยังใช่ไหมฮะแต่ สามสิบสองถึงเก้าสิบเก้า ไมโครกรัม
มาตรฐานคือ ห้าสิบ ไมโครกรัม เราจะถึงร้อยแล้ว
ปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยพบเกินมาตรฐานถึง สิบหก สถานีนะคะ
ที่ริมถนนกาญจนาพิเศษบางขุนเทียนเขตธนบุรีเขตดินแดง
ปทุมวันบางคอแหลมคลองศาลภาษีเจริญคลองเตย
บางซื่อหลักสี่พระประแดงสมุทรประการ
กระทุ่มแบนสมุทรสาครปากน้ำสมุทรปราการและ
นครปฐมนะคะมหาชัยสมุทรสาครแล้วก็ที่บางพูดนนทบุรี
หมดเลย เกือบหมดเลย รอบๆกรุงเทพนะฮะก็หมดทั้งกรุงเทพอะ
ทั้งนี้ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวควรระวังสุขภาพ
แล้วก็ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ก็จะรายงานสถานการณ์แจ้งประสานข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการควบคุมกำกับดูแล ภารกิจตามมาตรการ
ภายใต้แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติอย่างเร่งด่วนนะฮะ
เราก็อ่านข่าวนี้ซ้ำกันทุกวันเลยนะคะ
เพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองให้กลับสู่สถานการณ์ปกติ
อย่างไรก็ตามประชาชนสามารถจะติดตามได้ก็อย่างที่เราบอกนะฮะ
หรือแอปพลิเคชัน Air for Thai แล้วก็ที่ เวิลด์ไวด์เว็บ เนี่ยนะคะ
คือเราต้องป้องกันตัวเองแล้วค่ะเพราะมันเกิดจากการเผาไหม้
เกิดจากฝุ่นรถเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อากาศนั้นไม่พัดพาออกไป
ใช่ไหมเราไม่มีทางจะหนีไปจากตรงนี้ได้คนกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
แล้วก็การก่อสร้าง เราก็ต้องใส่หน้ากากเอานะคะ
อย่าประมาทเพราะตอนนี้ดิฉันเป็นหนักมากเรื่องแพ้อากาศเนี่ยเป็นเลย
แต่ไม่ได้คนคิดว่าเป็นหวัดไม่ใช่แล้วหายแล้วแต่ว่า
แพ้อากาศแล้วแบบมันแห้งอะมันเข้าไปในปากอะ
ค่ะ ก็ป้องกันกันเอาไว้ก็จะดีที่สุด
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องน่าภูมิใจมากสำหรับคนไทย ตอนแรกยังไงฮะ
เราจะนึกซิด้วยซ้ำนะคะว่าเราอาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าอาจจะโดนขโมยภูมิปัญญาอันนี้ไปก็ได้เป็นการจัดขึ้นทะเบียนของยูเนสโกแล้วเรียบร้อยนะคะนั่นก็คือนวดไทย ตอนแรกเราก็กลัวอยู่เนาะ เห็นไอ้นั่นไหมไอ้ที่เขาเขา สมุนไพรลูกลูกประคบอืม

ไม่อยู่นี่ไงนี่ตอนนี้อยู่ไงตอนนี้ก็คืออยู่นะคะ
วันที่ สิบสาม ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ที่ประชุมคณะกรรมการร่วมระหว่างรัฐบาลตามภาคีอนุสัญญา
ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ระหว่างวันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม
กรุงโบโกต้าสาธารณรัฐโคลัมเบีย
ก็มีวาระประกาศผลการพิจารณา
ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้

รวมทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสองรายการ
ทำไมเรียกว่าจับต้องไม่ได้แล้วว่าโดนเข้าไปทั้งฝ่าเลยนะ
หมายถึงมันเป็นทฤษฎีด้วย
มันเป็นวิชาใช่ไหมคะคุณพี่
ซึ่งในที่ประชุมก็มีมติรับรอง

ซึ่งก็ขึ้นทะเบียนในรายการตัวแทน
รดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
หลังจากที่ไทยเข้าร่วมภาคีอนุสัญญา
ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม
ที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนปี ห้าเก้า นะคะ
ซึ่งทั้งนี้นวดไทยเป็นมรดกของไทย
รายการที่สองต่อจากรายการของโขนเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งได้รับประกาศขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก
ตอนนั้นก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าโขนจะแบบว่าไม่ได้
จะไปตกเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเรา

คัดค้านกันอยู่แบบสุริสุดเด็ด
ซึ่งเราก็เสียเสียเรื่องของที่
เราไม่ค่อยบันทึกว่าว่าเราเป็นอันนี้คือคือ

บันทึก เราไม่ได้บันทึกเป็นเป็นเขาเรียกว่าแบบแบบฝรั่งอะ
ของเราคือเป็นการกระทำเป็นการที่เล่าต่อกันมาเป็นการเห็น

คือเราไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแบบนี้เป็นเล่มเลย

ใช่ไหมพี่ก็เห็นว่าของใครเป็นของใคร

คือของคนไทยเราเนี่ยก็มีทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
แต่มันไม่เคยมีแบบว่าอยู่ก็จะต้องเก็บเอาไว้เป็นมรดกของประเทศนะ

ทึกเป็นชัดเจนว่า ท่าหนึ่ง สองสาม สี่ห้า ก็เหมือนแบบเป็นท่าแม่บทต่างๆก็ต้อง มี อ๋อ ใช่ ถูกต้องใช่ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง ต้อง ละเอียดเลยแหละ เขาก็ต้อง พิจารณา ไง ใช่ผมเหมือน นวดเนี่ย

แต่ไทยถ้านวดโดยที่ไม่ได้ปวดเมื่อยหรือว่าเป็นอะไรนะ

เราไม่ค่อยเมื่อย นวดไทยใช่ไหม ผมชอบนวดมากเลย นวดไทย นวดไทย เจ็บนะ มันมีนวดฝรั่งใช่ไหมหรือมี นวดอย่างอื่นแล้ว อ๋อ เขาเรียกว่าSwedish ไม่ Turkish นั่นมันอาบอบนวดแล้ว ชอบละสิ ไปบ่อย เออ มี Turkish massage ชอบอย่างเงี้ยนวดไทยเนี่ยแหละ ปล่อย แบบ เขาบิด บิดเหยียดเหยียดแบบไม่ท่า อ๋อไม่อย่างเงี้ยเขาก็ใช้คำว่านวดไทย
กุ้งได้ไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีการแบบว่าก๊อปปี้กันได้เลยนะ
คือน้องเนี่ยสงสัยมากเลยว่าการที่เขาจะรับจดทะเบียนสิทธิบัตรพวกนี้ด้วยนะพี่
สิทธิบัตรนะที่แบบข้าวอย่างนี้เขาว่าข้าวหอมมะลิอะ
มันก็ต้องของเราดิแล้วมันก็ปลูกในเมืองไทยแต่ว่าประเทศอื่นที่เขาเอาไปปลูกอะ
มันก็ไม่ใช่พันธุ์ของเขาแต่เขาไปจด เขาไปจดแล้วก็ไม่หอมจริง
เขาจะใช้คำว่าจัสมินใช่ คือหมายถึงการจดเนี่ยไม่ต้องสืบสาวเล่าเรื่องเลยหรือว่า เออ
ไอ้พันธุ์พืชอันนี้มันมาจากไหนจริงๆหรือไม่จำเป็นเลย ก็อีกคนรับอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่โคลัมเบียเนี่ย
มันไม่รู้เรื่อง นี่พี่คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย อะไม่คุยละ
นี่มันเป็นเรื่องความรู้มากเลยนะ ฮะไม่เดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย
สิทธิ บัตร สิทธิบัตรแล้วก็ขึ้นทะเบียนมรดกโลก คุยเรื่อง สิทธิบัตรเนี่ยการจดเนี่ย
อะ ของแก จวกยับไปก็ได้อะไปไป นรกจริงเอาเรื่องนี้ อันนี้มันหนักหน่วง
หนักกว่าสิทธิบัตรเคย ใช่ เคยขึ้นสามล้อไหม เคยใช่ไหม
เคยขึ้นสำล้อหรือว่าเคยเห็นสำล้อแล้วปรากฏว่ามันมีการไปโล้สำเภากันบนสำล้อไหม
ไม่มี รถสัมเภาตรงตัวหรือว่าเป็นความเปรียบ สำล้อตุ๊กตุ๊กก่อนนะ นี่เหตุนี่มันเกิดจริง
ที่ถนนสีลมนะฮะที่สีลมปรากฏนี่ฮะสำล้อ มันมีเป็นลักษณะเหมือนกับว่า แล้ว
ชาวต่างชาติสี่คนอยู่บนรถสำล้อคันหนึ่ง
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่บนตักของชายคนหนึ่ง
แต่ไม่ได้นั่งเฉยนะฮะนั่งแล้วเหมือนโยกตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมา
เหมือนลักษณะเหมือนโล้สัมเภากันอยู่บนสำล้อ โล้สัมเภาแบบในเรื่องบุพเพสันนิวาส
เออเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะครับ
ชายหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
เขาก็เห็นเข้าเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้

นี่ไม่ใส่เกงในเลยเหรอ นี่

คนขับสามล้อเนี่ยก็หันกลับไปมองเขานะ
แล้วก็ยิ้มเหมือนกับคนขับก็รู้อยู่แล้วว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
คือค่อนข้างจะร่อแหลมทีเดียวก็คือลักษณะเหมือนขอโทษนะฮะ

มีเซ็กกันบนรถสำล้อนี่แหละ
โดยที่มีคนรู้เห็นนั่งอยู่ก็ไม่แคร์
ไม่แคร์เพราะคนที่นั่งอยู่ด้วยก็หัวเราะต่อกระซิบกันนะฮะ
คนขับสำล้อคนขี่สำล้อก็ลักษณะเหมือนรู้
แล้วก็ยิ้มแล้วก็เหมือนกับเบิ้ลไปเบิ้ลมาเบรกไปเบรกมา
เหมือนทำกิจกรรมเข้าจังหวะ ค่ะ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซคันนี้นะฮะธนภพเนี่ยอายุสิบแปดปีเขาขี่

ถ่ายเลยนะฮะแล้วเขาก็มาลงเนี่ยแหละ
สุดท้ายแล้ว ก็เนี่ยแหละครับหลายคนก็บอกว่าไอ้แบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควรนะ
มันเป็นฝรั่ง เลย เป็นชาวต่างชาติแต่ไม่รู้เป็นประเทศอะไรยังไง เนี่ยนะฮะ เขา เกิดมา แต่ถามเป็นภาษาไทยว่าไม่ใส่ เกงใน
ดูเป็น เอเชียพี่ไม่ไม่ดู เป็นฝรั่งอะไรนั่น อืม
นี่กางขากางแขนกันขนาดนี้นะ อืมเนี่ยนะฮะ คือมิติใหม่แห่งการ
ก็หนูจุดจุดอะกูจะรั่ว
หนูอะไรคุณแม่ ฮะไม่เห็น จ้ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็อ่านเอาเอง
ได้เหรอแม่ ไม่ได้สิคะคุณจะมาอะไร
เรื่องอย่างนี้มันต้องอยู่ในที่ระโหฐานเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องที่ไปทำรถสำล้อแล้วหัวเราะกันคิกคักแบบนี้

ก็บอกเลยบอกว่าช่วยมารายงานตัวหน่อยสิสำล้อคันนี้
เพราะอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ไม่ใช่ก็ตามไม่ได้นะ
ป้ายทะเบียนแล้วก็เห็น นี่อัปเดตอัปเดตล่าสุดเมื่อกี้เลยค่ะมา
เจ้าของตุ๊กลั่นใครจะไปมีเซ็กบนรถ
เรื่องปกติฝรั่งหยอกกันอัดคนถ่ายคลิป

ล่าสุดนะครับเจ้าของรถตุ๊กลั่นนะฮะ
อย่างที่พี่เมียวบอกไปเลยว่าใครจะมีเซ็กบนรถ
เรื่องปกติของฝรั่งเขาหยอกกันไอ้คนอัดคนถ่ายคลิปนะครับ
หยอกกันยังไง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
นายสุพัฒน์มณีอ่อนอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นเจ้าของรถตุ๊กคนนี้เนี่ยก็กล่าวบอกว่า

คนนี้เป็นเจ้าของรถ ตอนนี้ติดต่อคนขับไม่ได้ อ๋อ
ส่วนใหญ่คนคนนี้ไม่ค่อยใช้โทรศัพท์เลยติดต่อไม่ค่อยจะได้
แล้วก็พักอยู่คนละที่ด้วยปกติจะมารับรถทุกวันประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม
ตนเองมองว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริง
ปกติฝรั่งเมาก็จะล้อเล่นกันแบบนี้แต่ไม่น่าจะถึงขนาดขนาดนั้นนะนะ
ขนาดมีอะไรกันปกติคนก็เคยเจอกันเวลานั่งกันหลายคน
ก็เล่นกันแบบนี้แค่หยอกล้อกันเล่นกันธรรมดา
แล้วเจ้าของรถตุ๊กเนี่ยตุ๊กเขาบอกว่าผมกลัวแค่ว่าคนที่ลงคลิปมันชัวร์ไหม
ผมก็เสียหายคนขับก็เสียหายคนนั่งเป็นต่างชาติด้วย
ไม่ใช่ความจริงล่ะเสียหายไปทั่วโลกลงคลิปจะทำยังไง
ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นี่นะฮะคุณสุพัฒน์เป็นเจ้าของรถสามล้อ
เขาบอกมาแบบนั้นสุพัฒน์กล่าวต่อด้วยนะครับว่าปกติแล้ว
เวลากลับจากคลับบาร์เนี่ยส่วนใหญ่ฝรั่งก็จะเล่นกันแบบนี้
คนไทยก็เล่นแบบนี้เหมือนกันขึ้นมาเล่นหยอกล้อกันสนุก
คนเราเนี่ยเกิดคนละชาติก็จริงจิตใต้สำนึกต้องมี
ตนว่าคงจะไม่ใช่แล้วเราจะมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาบนรถเหรอ
เราไม่ได้อยู่กันสองคนเพื่อนเต็มรถว่างั้น
คนขับอีกนะฮะคนบนถนนอีกคนขับชื่อป๊อกแป๊ก เออคนขับชื่อป๊อกแป๊ก
อายุ ยี่สิบ ปี เป็นเด็กซื่อๆไม่ได้มีอะไรเลย
ถึงเป็นความจริงก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนขับ
คนขับต้องมองทางจะไปเกี่ยวอะไรกับกับไอ้คนข้างหลังนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าคนลงคลิปก็ไม่ชัวร์ถ้ามันจะเห็นจ่ะไม่ใส่เสื้อผ้าก็โอเค
แต่ตอนนี้ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะใช่ยังไงก็ต้องถามต่างชาติว่าเป็นความจริงไหม
จะสอบถามคนขับซะก่อนก็คิดว่าเป็นเรื่องหยอกล้อกัน
อันนี้คือเจ้าของรถสำล้อนะที่เขาให้เช่าเขาบอกมา
แต่ไอ้คนขับคนที่เช่าคนนี้ยังไม่ปรากฏตัว
ป๊อกแป๊กยังไม่เจอแต่สุพัฒน์ด้วยเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่น่าจะเป็นไปได้

ก็ไม่รู้กันมันเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นนี่แหละ อืม โอ้

เปิดอันดับประเทศที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกนะคะ

บาทหนึ่งอะไรวะหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันล้านบาท
ในนั้นน่ะหมื่นกว่าบาทเป็นของผม

พี่หนุ่มไปล่าสุดนี่ไงที่ไปฝรั่งเศสกับ สูญเสียอะไร ก็เสียเงินนี่แหละ

อังกฤษเนี่ยเป็นไปไม่ได้ หมื่นปอนด์หรือเปล่าพี่ ทำไมมันหมื่นเดียวอะค่าเครื่องบินได้แล้ว หมื่นปอนด์ ไม่สิค่าเครื่องบินเลย หมื่นบาทก็ไปซื้อของซื้อของของเขา
นับโรงแรมโรงแรมไม่นับ เอ้าอีนี่อ๋อ ไม่นับ ค่ากินค่าอยู่โรงแรม นักท่องเที่ยวเขามี สามสิบหกจุดสาม ล้านคน แล้วคนที่
ประเทศไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยว
จำนวนนักท่องเที่ยวอันดับสี่นักท่องเที่ยวต่างชาติของเรามี สามสิบแปดจุดสาม มากกว่าอังกฤษอีกนะ
นักท่องเที่ยวที่มาเยือนไทยมากที่สุดคือนักท่องเที่ยวจีนค่ะ
อันดับสามคือประเทศฝรั่งเศสอันนี้เขาก็ติดอันดับตลอดนะฮะ

จำนวนท่องเที่ยวต่างชาติเขาโอ้โหมากกว่าเราเท่าตัวสองเท่าตัว
อุ้ยกี่เท่าตัวเนี่ย แปดสิบเก้าจุดสี่ ล้านคนมากกว่าประชาก

ของเราอันดับสี่อังกฤษอันดับสามจะเถียงทำไมเนี่ย
ไม่อยากรู้แล้วทำไมแล้วมันเงินเราไปไหนหมดอะตอบไป
พี่หนุ่มถามใคร

ถ้าเป็นมดดำฉันอยากใช้คำพูดมดดำก็ฟังสิฟังกำลังอ่านเสียสมาธิ
นักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศฝรั่งเศสมากสุดคือคนอังกฤษนะคะ
ขณะที่สเปนอันดับสองอะวันนี้มามามืดนะจ๊ะ
รายได้จากการท่องเที่ยวของสเปนก็สองล้านกว่าบาทสองล้านล้านกว่าบาทเหมือนกัน
นักท่องเที่ยวต่างชาติของเขา แปดสิบสองจุดแปด ล้านคน
นักท่องเที่ยวที่ไปเยือนสเปนมากที่สุดคือคนอังกฤษ
คนอังกฤษมัวแต่ไปเที่ยวที่อื่น ไม่เที่ยวประเทศตัวเอง
ส่วนอเมริกาอันดับสูงสุดคืออันดับหนึ่ง
มีรายได้จากการท่องเที่ยวถึงหกล้านล้านบาท
นักท่องเที่ยวต่างชาติเขามี เจ็ดสิบเก้าจุดหก ล้านคน
และคนที่ไปเที่ยวอเมริกามากที่สุด ปัดโธ่คนแคนาดา
มันใกล้กันแล้วคนแคนาดานี่

อืม ค่ะมีเท่านี้ค่ะคุณหนุ่ม

เป็นอันดับสิบที่ที่มีรายได้การท่องเที่ยวเป็นอันดับสิบ

เขาใช้จ่ายในการท่องเที่ยวต่างประเทศสูงสุด

เมื่อปีที่แล้วเขาไปใช้จ่ายต่างประเทศถึง แปดจุดสี่ ล้านล้านบาท

มีคนตกงานเยอะมากค่ะคุณขา
นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

คน พนักงานเป็นเป็นต่างชาติอะ เป็น

ของเราไปเปิดร้านกาแฟกันแล้วก็เจ๊ง

เขาก็ได้และมีผลสำรวจนะฮะภาวะการทำงานของประชากรล่าสุดเนี่ย
พบว่าในเดือนพฤศจิกายนปี หกสอง

จำนวนผู้ที่ มีงานทำอยู่ ที่ สามสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านคน
ก็ลดลงไป ห้าจุดห้า แสนคน
เมื่อเทียบกับปีก่อนที่มีผู้ที่ทำงาน
อยู่ สามสิบแปดจุดสองหก ล้านคน
ซึ่งก็ลดไป ห้าจุดห้า แสนคนเลยทีเดียว
สำหรับจำนวนผู้ที่ว่างงานในเดือนพฤศจิกายนปีหกสองเนี่ยนะ
พบว่าอยู่ที่ สี่จุดสองเก้า แสนคน
หรือคิดเป็นอัตราว่างงานเนี่ยร้อยละ
โดยจำนวนผู้ว่างงานดังกล่าวเนี่ย
เพิ่มขึ้นไปถึง หกหมื่น คน

เมื่อเทียบกับเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะคะคือปีหกหนึ่ง
และหากเทียบกับเดือนก่อนเนี่ยก็คือตุลาคมปีนี้แหละหกสองนี่นะ
พบว่าจำนวนผู้ว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นไป เจ็ดจุดสี่ หมื่นคน

ทั้งนี้เนี่ยจำนวนผู้ว่างงานที่เพิ่มขึ้นถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ สี่ เดือน
ที่มีจำนวนผู้ว่างงาน สี่จุดสามหก แสนคน

ขณะที่เหตุผลที่ทำให้แรงงานว่างงานเนี่ย
ส่วนใหญ่เพราะว่าถูกนายจ้างเลิกจ้าง

เขาไปทำอะไรอะเขาก็เจ๊งเหมือนกัน ก็ก็เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้พี่
แผลไป คือคือถ้าเราไม่ได้หลอกตัวเองนะเศรษฐกิจเราไม่ดีจริงๆตอนนี้
ใช่ไหมแองจี้ ช่วยหน่อยสิ ยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ
ไม่ที่กลับบ้านน้องก็จริงอะ
ก็ซบเซาจริงไม่ไม่มีการคือไม่
มีการเติบโตของด้านธุรกิจคือไม่มีการจ้างงานเพิ่ม
คือมีแต่ทรงกับหายไป

คล้ายกับว่าคนที่เขามีธุรกิจเล็กก็ต้องล้มหายใจจากไป
ที่ที่พี่พูดถึงอย่างตอนนี้มาแล้วนะในกองถ่าย
สวัสดิการเป็นต่างชาติแล้วนะกองพี่อะ มาแล้วนะ
มาแล้วนะแล้วก็มาถูกต้องด้วยมีใบมีอะไร
มีพาสปอร์ตมีใบการทำงานมีการรับรองสอบมา
จริงแล้วพูดไทยเก่งเขียนหนังสือแล้วพูดภาษาอังกฤษได้อีกบ้า

นี่ดูอย่างง่ายนะระดับของที่สูงขึ้นไปนะ
ที่เขาแบบว่าซื้อกระเป๋าหนังจราเข้อะไรอย่างนี้นะ
ตอนนี้จราเข้เกยตื้นหมดเลย
นี่เกยตื้นหมดเลย จริง
ยังยังเคยขายใบละล้านอะไรอย่างนี้นะ
ลดลงมานะประมาณหกแสนอะไรอย่างเงี้ยยังเกยตื้นอยู่

อืมมันก็คิดดูเอาก็แล้วกัน
ต้องเก็บตังค์อะตอนนี้คือแบบไม่รู้อะไรยังไงอะ

เขาบอกอย่างนี้วารสารการเงินของธนาคารนี่อันนี้มันสำคัญนะ

ร่วมกับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจัดการอันดับเศรษฐีหุ้นไทย
โดยวัดจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่ประเภทบุคคลธรรมดาในประเทศนะ
ปรากฏว่าธรรมเนียบเศรษฐีหุ้นไทยปี หกสอง
ได้ต้อนรับแชมป์เศรษฐีหุ้นไทยคนใหม่
นั่นก็คือนายสารัฐรัตนาวดีกรรมการแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ครองหุ้นมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง
รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
คือรวยเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสักหกแสนสามโอ้ย

คิดเป็นตัวเลขไม่ทันเลยพี่อ่านไม่ออกเลยเพราะว่า ยิบยับ คุณครับ หกหมื่นสาม ไงล่ะ หกหมื่นสาม เอ้า ไป
อย่างนั้นนะ คือวันนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ที่บริเวณศาลาการเปลี่ยนนะฮะวัดถนนตำบลผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง นี่นะครับคุณผู้ชมครับเตียงนี้นะฮะ ดูแซะ โอ้ โบราณ ค่ะ
มีเสียงร่ำลือของชาวบ้านถึงเตียงอาถรรพ์
ซึ่งตั้งอยู่บนสาราการเปลี่ยนวัดถนน
ทาด้วยสีทองครับแล้วก็มีลูกกลงนั้นโดยรอบเลยนะฮะ
แล้วที่สำคัญห้ามชาวบ้านนั้นขึ้นไปนั่งเล่นบนเตียงนี้เด็ดขาดนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านหลายต่อหลายคนไม่เชื่อการ ไม่เชื่อนะฮะ
คือก็เลยไปท้าทายแล้วก็ลองขึ้นไปนั่งเล่น
กลับไปพบว่าจะมีอันเป็นไปแทบจะทุกคนเลย

นำออกไปทิ้งไว้ในป่าหลังวัดนานหลายปี
จนกระทั่งเตียงนี้ผูกพังนะครับ
ต่อมาทางกรรมการวัดมีมติร่วมนะครับทำการซ่อมแซม
พร้อมจะนำกลับมาเก็บเอาไว้ในตู้กระจก

เป็นที่รวบรวมของเก่านะฮะอันมีคุณค่าทางด้านจิตใจ
เนี่ยครับโอ้โหไม้แผ่นใหญ่ ไม้กระดานแผ่นใหญ่มากต้องทำต้นไม้ต้นใหญ่มาก ดูสิเนี่ยนะฮะ
นายโอภาษแช่มชื่นนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นกรรมการวัด

เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาของเตียงนะครับก็คือ
อาจจะเป็นเตียงของท่านใดท่านหนึ่งวัดถนน

เจ้าอาวาสวัดถนนผู้แต่งเทศมหาชาติกันทานกัน
ไม่ใช่เตียงพระมั้ง เนี่ยนะฮะเขาว่างั้น
หรือว่าอาจจะเป็นเตียงของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่
ซึ่งในอดีตเนี่ยได้มีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เคยมาอาศัยอยู่กับ
คนที่ท่านรู้จักในบริเวณใกล้กับวัดถนนเป็นเวลานาน
และเมื่อกลับไปนะครับท่านก็ถวายเตียงนี้ให้กับทางวัดถนน

สมัยก่อนชาวบ้านเนี่ยที่ขึ้นไปนั่งเล่น

จะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าปวดท้องรุนแรง
บางครั้งตายเลยนะฮะเสียชีวิตเลย
ก็เรียกว่าเป็นที่หวาดหวั่นหวาดกลัวของชาวบ้านในระแวกนี้
ก็เลยนำเอาเตียงตัวนี้ ไปทิ้งเอาไว้บริเวณป่าหลังวัด
หลายปีแล้ว ต่อมาทางกรรมการวัดนะครับ
ก็เลยนำมาทำการซ่อมแซมแล้วก็นำมาตั้งเอาไว้
ที่บริเวณสาราการเปลี่ยนตามเดิมพร้อมทำเตียงรองรับไว้ด้านล่าง
แล้วก็ได้มีการนำกระจกใสมาครอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
คือกันไม่ให้ใครเนี่ยไปนั่ง เพื่อเก็บไว้เป็นตำนานของวัดถนนต่อไป

แล้วตอนซ่อมอาจจะทำยังไงเพราะเขาก็ต้องขึ้นไปนั่ง

คือการนั่งแบบไปท้าทายกับ การมันเจตนาไม่เหมือนกันนะ
แต่ว่านี่เตียงแบบเตียงแบบเหมือนอยู่วัง
เออเตียงของ แล้วก็เป็นเตียงแบบพิธี

คุณแม่หรือ พอเอามา ซ่อมแซมก็ เลยเติมไม่ได้เตรียมวางศพอะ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
เป็นเหมือนกับคล้ายกับว่าเป็นฐานพิธีนะ

เอาไว้เทศ นั่งเทศบนนี้เหรอ

อันนี้ลักษณะเป็นเหมือนแบบ

มันก็อาจจะเป็นแบบคือไม่ใช่ทำโชว์หรอก

ถนนเป็นเตียงที่ทำเพื่อเป็นพิธีไม่ได้ไม่ได้ไว้นอนจริง

ฉันเคยไปนอนได้ฉันปีนจริง
โอ้โหตกลงมาคงจะขาหัก

เตียงเชื่อแต่ว่าไม่ได้ในเตียงที่ใช้ประจำวัน

พวกผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนั้นแหละ

แล้วก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ก็คือของขวัญวันปีใหม่
ซึ่งก็จะมอบความสุขให้กับคนที่เรารัก
เขาได้มีโปรโมชั่นแรง
แบบว่าไม่มีกั๊กมาให้ได้เลือกซื้อ

หรือความจุฟรี

ก็จะได้รับส่วนลดรวมสูงสุด

จะได้รับส่วนลดสูงสุด
จะได้รับอัปเกรดรุ่นหรือว่าความจุฟรี

แล้วก็รับประกันจอแตกนานหนึ่งปี

จะจัดโปรโมชั่นแรงส่งท้ายปีแบบนี้
ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ห้ามกราคม

บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
จะซื้อเป็นของขวัญหรือว่าซื้อใช้เอง
สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ

ทีเอช นะฮะ รถเป็นหมื่นฉันไปแน่ เออ รุ่นใหม่แม่

เออเปลี่ยนได้ได้หมื่นหมื่นหนึ่งพัน หมื่นหนึ่งพันเลย

เอามาโชว์ อ่ามีมี มีทุกอย่าง ใช้เขาอยู่อย่างเดียว

หนูระดับแม่เหมียวเศรษฐีพุ่งกับดังขนาดนี้ต้องซื้อใหม่เลยค่ะ

โอ้โหชงชงเร็วชง
กำกับได้คะแนนเรตติ้งอันดับหนึ่งของช่อง

นักแสดงรับเชิญที่ดังขนาดเนี้ยโอ้ยไม่ใช่สิขอแนะ
นำคุณกัญชัยกำเนิดพลอย เดี๋ยวใช้เขาดารารับเชิญ ขอแนะนำ ขึ้นด้วยนะว่าขอแนะนำนะ
นำได้แนะนำว่าอย่าดู ดูสิ ต้องให้เพิ่มมาแม่ เอาโอเคพักกันก่อนช่วงหน้าบอยปกรณ์ยอมรับแล้ว

เป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับเชียร์กันจำนวนมากเลย
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าจะเป็นคู่จริงนอกจอกันไปซะละ
ที่มัก จะ มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ถามจริง ข่าวนี้ซีเรียสป่ะเนี่ย
หยอกเอิญกันบ่อย
แม้จะยังบอกว่าสถานะเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น
ยิ่งตอกย้ำทำให้แฟนคลับจิ้นหนักจิกหมอนกันเลยทีเดียวเหรอ

ไปเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า
เราก็ห่วงตามภาษาพี่น้อง
ก็รู้ว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นการแต่งตัวของเขา

รู้ว่าบางทีพูดไปเขาก็อาจจะดื้อ

เขากวนผมมาหลายรอบแล้ว

พอเขาเปิดเสื้อผมก็บอก

เขารู้ว่าผมไม่ชอบ
ไปถ่ายเองเขาเป็นคนถ่ายเอง

ใช้คลิปมั้งไอ้นี่มันรูปภาพแต่คลิปคืออะไร

ส่วนวันใหม่เขาก็บอกว่าไฟเขียวผ่านได้

ยืนยันสถานะตอนนี้ก็เป็นแบบพี่น้องเอา

เขาคงห่วงกันเขา เออห่วงแบบพี่น้องอะ
ส่วนจะคบกันไหมก็เป็นเรื่องอนาคตอีกที
บอยไม่มีแฟนเลยเหรอตอนนี้

ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดตัวไม่มีอะไรทั้งนั้น

คุยกับใครเอามีข่าวแวว
แต่แก๊งเขารู้มีแต่คือแบบแต่เราก็ไม่รู้ไว้ว่าแบบคนจริงหรือเปล่า
หรือแค่เขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
กรณีเหมือนลูกชายแม่เหมียวไง

โกรธกันเปล่า

ไม่นะบางทีก็อาจจะแบบเผลอ หรือ งอน งอนงอน ก็อาจ จะมี งอน มี อะไรอย่างเงี้ย งอน มันต้องกดสามทีนะเว้ยกว่าจะอ่านได้อะ งอนน่ะงอนน่ะมีใช่ไหม งอน มีเออแล้วก็กลับมาfollow งอนงอน
ถ้าเกลียดต้องบล็อกแม่ unfollow อาจจะงอน อ่าใช่ นี่เตือนเตือน อาจจะเป็นการเตือนว่างอนแล้วนะ Unfollow ไง

พี่จะพี่จะแบบว่าอันไปเพราะว่าบางทีมันลงเยอะอะเปิดไปคิดว่าดูไอจี
มันมันเยอะขนาดนี้วะต้องแบบเลิกอะหมายถึงเพื่อนบางคนอะมันลงทุกห้านาทีเลยหรือเปล่าวะมันแบบเรา ตามคนอื่นไม่ได้ เออ บางที แต่บางคนเขาชอบ เขารู้สึกเขาชอบเขาจะลงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า แต่

ทีบางทีเราก็เรารู้สึกเราไม่ชอบ เหนื่อยเหนื่อยก็ต้อง

ไม่ค่อยคือ ไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยเดินไม่ค่อยดูของใคร

ส่วนมากพี่หนุ่มเป็นแนวส่องแล้วก็เล่นพันทิพย์ไง
ชอบไปตอบโต้ในพันทิพย์ ไม่มี พันทิพย์ไปห้องไหน ไม่ไม่ได้
ไปในห้องไหน แต่ใช้ชื่อนะเขาเป็นคนจริง
ก็คือกัญชัยก็คือใส่เลยกรรช

ผมก็ก็บอกไปแล้วเออ
เป็นผมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ติด อะไร ผมเล่น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ เข้าไปเล่น

แต่ว่ามีคนทำให้

ใช้ชื่อกัญชัยเหรอ
แฟนเพจใช้ชื่อกันใช้ชื่อกัญชัยเลย

ของพี่หนุ่มมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะหนูเห็น

หรือว่าใครมาแกล้งพี่หนุ่มว่าเป็นหน้าพี่ป๋องกระพล
อุ๊ย

ก็ไม่ไปทำอะไรไม่มีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่

ฉันเห็นคุณเข้าไปวอลแวร์กับอีเจี๊ยบบ่อย

ตั้งแต่เขาเป็นสมรัก เมื่อก่อน เมื่อก่อนมีกรณีของพี่หนุ่มอะแซ่บ

อันไหนอะ เด็กเออไม่ใช่เด็กแต่ก่อนชอบมาด่า
ด่าพี่หนุ่มใน ไม่ใช่ ในเฟซบุ๊คพี่หนุ่ม ในเจี๊ยบอะ ในไหน
หนูยังตกใจ เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ไม่เอาละค่ะ ว่าอะไรนะ

เขาก็เหมือนมาแฉพี่หนุ่มไงว่าแบบติดต่อไปแล้ว
เห็นโทรกลับมานั่นนี่นี่นั่นขอนักข่าวตามให้หน่อยอะไรอย่างนี้ว่า

แบบส่งมาข้อความหาพวกนักข่าวพวกหนูนี่แหละว่าพี่หนุ่ม แบบว่าแบบไปคุยกับเขา แกสิว่า
เหมือนเอาแบบว่า เออไปหยอดแล้วก็ ไปหยอด ไปหยอดแล้วเธอก็หายไป
แต่เราก็จริงเหรอพี่หนุ่มแบบแต่ตอนนั้นคือนึกตอนนั้นเราคิดเอ๊ะพี่หนุ่มเจ้าชู้จริง
ไปคุยหรืออะไรอย่างนี้นะ ไม่จริงเลย
ถ้าฉันพร้อมออกไปเสนอหน้าบอก เอาเลยเอาเลยอยากรู้

เหรอ เอาเลยเอาเลยอยากรู้

ก็ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โดนมาเยอะ
วันนี้ผมบอกเลยไม่มีการระคายเคืองอีกแล้ว
จริงโอ้ผมนี่

ก่อนจะไปถึงข่าวต่อไปอย่าถามว่าไม้พัทรเดชเขาเป็นแฟนกับปุ๊กลุ๊กป่ะ
แต่ก็ยังไม่ใช่คำว่าแฟนคนก็เลยมองว่ากั๊กหรือเปล่า
ล่าสุดไม้พัทรเดชก็เปิดเผยว่าจริงๆที่
ตนทำแบบนี้เพราะว่าต้องการจะทำทุกอย่างให้แน่ใจก่อน
อยากใช้เวลาศึกษากันไปนานๆไม่อยากตัดสินใจเพราะความรีบร้อน
เนื่องจากอาจจะทำให้ฝ่ายหญิงเสียหายได้ในอนาคตยืนยันกับปุ๊กลุ๊ก
ก็คือคนสนิทและรู้สึกดีที่สุดในตอนนี้
แต่จะมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้หรือไม่ เป็นเรื่องของ เวลาดีกว่า อะไรพี่ม้า ไม่พี่ม้า ชี้อะไร พี่ม้าทำไมชี้อะไร ชี้ที่ไหน คุณ แม่ มาถามดูเลยตอนนี้ ไม่มี อ๋อมีอะไรบอกว่ามีอะไรรู้ติดจมูกน้องเขาหรือเปล่าหนูว่าไม่ ออกพี่รายการสดเขาเห็น หมดนะ
พี่ไปชี้อะไรตรงจมูกเขาทำไมพี่ไปชี้

ชี้ทำไม ทำไม ไม่มีอะไร
อันนี้อันนี้รูปไหนรูปตอนไหนอะ

นี่นานแล้ว นู่นนานแล้วไหม พี่เอ๋มีอ่านจบแล้ว นานแล้วดูรูปเมื่อกี้ดูรูปเมื่อกี้ ยังไม่จบเหรอ จบแล้วพี่จบแล้ว ทำไมทำไมจมูกทำไมพี่มาพี่ชี้ ดูดิดูดิ ยังไงอะ ดีขึ้น ก็ดีนะทำไมอะ อ๋อเงา อ๋อเป็นเงาไม่มี
อะไรติดจมูก อ๋อเงาเหรอโอเคฮะ ดีขึ้น ดีขึ้น สีขาวๆไงเป็นเงาแดดไงคุณหนุ่ม ฮะใช่ อ่า ข่าวต่อไปค่ะ
ข่าวต่อไปค่ะ อะไรพี่ม้านี่ไม่เข้าใจ

เอ้า ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

แซ่บอีกแล้วโชว์ของขึ้นสนิมฟาดกลับคุณท็อป

นี่นะฮะเหมือนกับประเด็นร้อนดราม่าระหว่างคุณท็อปนะฮะ
หนุ่มไฮโซคุณท็อปนัทเศษกับอดีตแฟนสาวคุณไพรินโอเซนเนี่ยนะฮะ
จะไม่จบลงไปง่ายๆ หลังจากที่ฝ่ายชายเองเนี่ยยังไง
ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับตอบโต้
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้ให้ของปลอม
และถ้าของที่ให้ไปมันไม่ใช่ของจริง จะใส่อาจจะใส่โชว์ถ่ายทำไม
แล้วก็บอกว่าถ้าคิดเป็นของปลอมเอามาคืนก็ได้นะ
เพราะก็เอาไปเยอะเหมือนกันเขาว่าแบบนั้น
ส่วนการฟ้องร้องอีกฝ่ายก็มีเรื่องกฎหมายที่เราสามารถจะคุยได้
แต่ไม่อยากทำมองว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ

ไม่ได้คุยกันมาตั้งแต่วันแรกที่เลิกลากันด้วย

ล่าสุดนะครับเพจใต้เตียงดารา
นี่เพจนี้ดังนะผมชอบ

และไม่เรียกร้องหาความสนใจ
โดยเป็นภาพกำไรแบรนด์หรูขึ้นสนิม

ของใครอะ แบรนด์อะไรเนี่ยพี่
เนี่ยนะฮะแล้วก็มีกระเป๋าเป้
แบรนด์ดังนะครับที่มีโลโก้

เป็นกระเป๋าเป้แบรนด์ดังที่ไม่มีโลโก้

ชีวิตดีอยู่แล้วบ้านมีอยู่รถมีขับอาหารมีกิน

ส่งไปเรียนเมืองนอกไม่เคยต้องขออะไรจากใคร

ไม่อยากดังฝากคิดด้วยนะคะ

ต้องการอะไรแสดงว่าต้องมีคนปล่อยข่าว

ข่าวซื้อรถ ขอรถ
ว่าขอรถแต่เขาไม่เคยขอ

บอกว่าขอเยอะไป อ่าเขาเขาก็เลยออกมาพูดแบบนี้

แต่ว่าฝ่ายชายเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดนี่
มันเป็นข่าว ที่อื่นถูกป่ะ
คนอื่นพูด แต่พอออกมาฝ่ายหญิงออกมาเนี่ย

ที่ผ่านมาเคยได้ของอะไรก็คือปลอมหมด

ปลอมก็เอาไปคืนใช่คุณท็อปก็บอกนะ
คุณท็อปก็บอกว่าเนี่ยเขาบอกเลยในไอจีของเขา

ใช่ค่ะเออเขาบอกว่าถ้าปลอมก็เอาไปคืน

เขาก็จะไม่ขอยุ่งกับผู้หญิงคนนี้อีก

เราเราไม่คืนเรายังไม่คืนเลย

เราภูมิใจที่เราไม่คืนคอ

มเก่าด้วยนะคะ ไหนดู ที่เส้นไหน อันเนี้ยเหรอ ใครให้ ใครเซอร์ ไม่ ปกติไม่ใส่อะไรสไตล์นี้เลยนะนี่ใส่ไม่ถอดนะ เซอร์ไพรส์วันเกิดนะ

คุณลำไย ไปดูลำไยไหทองคำนะครับจัดของขวัญวันครบรอบให้ปุ้ยแอลกอฮอล์หวานจัดนี่ นี่ปุ้ยใช่ไหม ใช่ค่ะ

หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับว่ากำลังคบกันอยู่

ก็เรียกว่าออกมาให้คนโสดนั้นอิจฉาตาร้อนเผาอยู่เป็นระยะ

ล่าสุดสาวลำไยก็จัดเต็มของขวัญให้ปุ้ยในวันครบรอบนะครับ

งานนี้ถ้าเอานุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่า
ขอบคุณนะครับไอ้เด็กหมา

ขณะ ที่ในไอ จีสตอรี่ ของ ลำไยก็ลงคลิปที่ปุ้ยกำลังกินขนมเขาก็รักกันจริงนะหลายปี แล้วนะเนี่ย

ของฉันได้ขนมจากภรรยาคุณลิงมดทำเก่งมากนี่

อะไรที่รองเท้าปั้นตัวตุ๊กตาหรืออะไรน่ะ
ตาคู่ ตุ๊กตาคู่ บ้า อ๋อ

สัญลักษณ์ของแอลกอฮอล์ป่ะ ก็ก็

ไปเป็นตำรวจ แต่สิงโตนี่ก็มีในนะ ผมเนี่ยน่าจะทรงเดียวกับปุ้ย
ก็เป็นแบบสัญลักษณ์ตัวเขาไงเขาลำไยเขาเปรียบตัวเองเป็นสิงโตน้อยไง
อ๋อเหรอ แบบผมฟูๆอย่างเงี้ยเวลา
สิงโตตัวเมียไม่มีขนฟูนะลูก

แล้วสักวันนี้ก็อวสารอาหารค่ำ

ไงล่ะโอเคไหม

เออนางออกกำลังกายหนักมาก

เออถูก ก็จริงๆ
ข้างนั้นมันนกหรือมันงูอะ

อะไรตัวอะไรข้างๆอะ นก

มันกำลังก้มหัวทำอะไรอยู่

นี่นิสัย

ไหมคะ เอาไปไปหมดเวลาแล้วเจอกันวันจันทร์นะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ